วันนี้กฟนค่ะได้มีการรื้อถอนเสาไฟฟ้าที่ถนนราชวิถีนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกถนนที่จะมีการจัดระเบียบในปีนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนใช้เลื่อยตัดเสาไฟฟ้าบนถนนราชวิถี
โครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน
ที่จะนำสายไฟฟ้าและสายโทรคมนาคมลงใต้ดิน
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มีการดำเนินการรื้อถอนเสาไฟฟ้า
ตั้งแต่แยกตึกชัยถึงซอยราชวิถี สิบห้า
จากนั้นก็จะมีการดำเนินการต่อในช่วงซอยราชวิถี สิบห้า ไปจนถึง
อนุสวรีชัยสมรภูมิซึ่งจะแล้วเสร็จในสองสัปดาห์
และภายในปีนี้จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จ หก เส้นทาง
เส้นทางที่เหลือก็ประกอบไปด้วยถนนเพชรบุรี
ตั้งแต่แยกตัดถนนพระรามหกจนถึงถนนบรรทัศน์ทอง
ถนนโยธีตั้งแต่ถนนพระรามหกถึงซอยเสนารักษ์
ถนนศรีอยุธยาตั้งแต่ถนนพระรามหกถึงถนนพญาไท
ถนนราชปรารบตั้งแต่แยกประตูน้ำถึงถนนศรีอยุธยา
และถนนพระรามหนึ่งตั้งแต่แยกปฐุมวันไปจนถึงแยกกษัตริย์ศึก
ผู้ว่าการกรฟนบอกว่าการย้ายสายไฟลงใต้ดิน
ต้องใช้งบประมาณ สองร้อย ล้านบาท ต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร
ซึ่งกรฟนมีแผนดำเนินการทั้งหมด สามสิบเก้า เส้นทาง
ระยะทางรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ภายใน ห้า ปี
โดยใช้งบประมาณทั้งหมด สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะ ก็คาดว่าน่าจะไม่เกินประมาณสักสองสัปดาห์ก็จะเห็นว่าเสาไฟฟ้าต่างๆนะครับก็จะไม่มีแล้วนะครับพร้อมทั้งสายต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้าหรือสายสื่อสารเนี่ยก็จะเอาให้ลงดินให้หมดและที่สำคัญคือการก่อสร้างบนพื้นที่
เท้านะครับที่เราได้มีการขุดไปเนี่ยก็จะมีการกลับทำให้กลับสู่สภาพเดิมแล้วก็จะทำให้ดีกว่าเดิมนะครับ ขณะที่บริษัท ที โอ ที ซึ่งมีท่อสายเคเบิลใยแก้วใต้ดิน
มีเอกชนเข้ามาทำข้อตกลงนำสายสื่อสารลงใต้ดินแล้ว แปด รายนะคะ
โดยคิดค่าบริการเดือนละ สองหมื่น บาทต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ